การปลาหินเหมือนกันครั้งนี้ไปปลาใส่รถบรรทุกโอ้โหกระจกข้างหน้าแตกเลยครับ
ไปดูสภาพรถกันก่อนนะครับคือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองชนบุรีครับ
ก็รับแจ้งเหตุนะมีรถบรรทุกพ่วงถูกปลากระจกทำให้แตกเสียหาย
บนถนนเส้นสามสี่สี่ชนบุรีบ้านบึงหมู่หนึ่งตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
โอ้ยก้อนใหญ่มาก น่ากลัวอันตรายมากนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยพบรถพ่วงอีซูซูสีขาว ทะเบียนหัวเนี่ยก็ แปดสองแปดสองสามหก ชลบุรี
ทะเบียนหางก็ แปดห้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง ชลบุรีคือจอดอยู่ริมถนนหน้าบ้านพักนั่นแหละ ค่ะ
อย่างที่เห็นข้างหน้าโอ้โหเป็นรูโบเลยกระจกแตกเลยนะครับอย่างที่เห็นแบบ
นั้นแล้วก็ หินมันใหญ่นะ หนักเนี่ยประมาณทั้งหนึ่งกิโลได้
ไปถามคนขับนะครับก็คือนายนิกรนาคพันธ์อายุห้าสิบสองปี
เล่าว่าขับรถมาจอดนอนตรงที่พักหน้าบ้านตรงนี้
เพื่อจะเดินทางไปรับไก่ที่อำเภอหนองใหญ่
จะมีเวลาในการวิ่งของเขานะครับ ในช่วงที่จะไปรับไก่เนี่ย ค่ะ
ปรากฏว่าที่หน้ารถกระจกแตกเป็นรูไม่สามารถทำให้ตนนั้น
วิ่งงานได้ทำให้เสียเวลาในการทำงานและขาดรายได้
คือรถมันจอดอยู่เฉยไง ทีนี้นายนิกรคาดว่าคนก่อเหตุ
ไม่น่าจะใช่คนอื่นคนไกล
เพราะว่าเขาเองนั้นเคยมีปากเสียงทะเลาะกับคนข้างบ้าน

ก็อยากจะให้คนที่ทำออกมารับผิดชอบคือเขาคาดว่านะ

จะเป็นคนข้างบ้านที่มีปากเสียงกับเขานั่นแหละ
ที่มาก่อเหตุแบบนี้

แบบนี้ทำให้ทรัพย์สินเสียหายแล้วก็ขาดรายได้จากการทำงาน
ก็ไปแจ้งความให้ทางตำรวจนั้นดำเนินคดี
แต่ตำรวจบอกว่ามันเดี๋ยวต้องไปสอบสวนกันก่อน
เพราะว่าถ้าคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย

ถือว่าทำให้คนอื่นเขาเสียทรัพย์สินนะยังไงผู้ทำผิดต้องได้รับโทษนะคะ